ไปดูเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นในท้องที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะ
คุณค่ะนับไปนับมากระสุนเนี่ยไปถูกรถเก๋งสี่สิบหกรูด้วยกันนะคะ
ส่วนคนขับเสียชีวิตคาพวงมาลัย
แล้วนอกจากนี้ยังมีคนได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นคนเจ็บเนี่ยหอบกระเป๋าแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลยนะคะ
ส่วนรถกระบะที่มาก่อเหตุกราดยิงเนี่ยขับรถหลบหนีไป
หลังจากที่ก่อเหตุหนีไปทางอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ยิงจนรถเก่งคันนี้พลุนเลยสี่สิบกว่ารูนะ
ใช่คนขับเนี่ยเสียชีวิตคาพวงมาลัยเลยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพลำปำลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เร่งไล่ล่าตัวคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนยิงถล่ม
ใส่รถของนายนิรันดรชูรักอายุสี่สิบปีเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ส่วนเพื่อนที่โดยสารมาด้วยสองคนอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไป
ชี้พิกัดหน่อยจุดเกิดเหตุเกิดขึ้นบนถนนสายลำปำทะเลน้อยอำเภอเมืองพัทธลุง
เช้าวันที่ห้ากันยายนคือเมื่อวานนี้
ขณะที่ร้อยเวรสพลำปำนะคะมีการไปสอบปากคำญาติของคนตาย
รวมทั้งเรียกพยานใกล้กับจุดเกิดเหตุ
สอบปากคำไปแล้วสี่ปากด้วยกัน
เบื้องต้นพบว่าตัวนายนิรันดรผู้เสียชีวิตเนี่ย เขาไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอะค่ะ
นานครั้งจะกลับมาบ้านสักครั้งหนึ่ง คือพ่อเขาเปิดเผยไว้แบบนี้นะลูกชายเนี่ยน
ทีกลับทีก็ไม่รู้ว่าทำอะไรกันนะฮะทำมาหากินอะไรนะฮะ ส่วนคนเจ็บอีกสองคนที่มาด้วยกันกับรถเก๋งเนี่ย
ตำรวจเชื่อว่าไม่น่าจะใช่คนในท้องที่จังหวัดพัทธลุง
ล่าสุดค่ะตำรวจบอกว่าหนีออกจากจังหวัดพัทธลุงไปแล้ว

ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนแต่รู้ว่าเป็นท้องที่จังหวัดตรัง

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเร่งหาตัวสองคนเจ็บ
มาสอบถามข้อเท็จจริงเพราะทั้งคู่ถือว่าเป็นพยานปากสำคัญ
ที่จะสามารถไขปมปริศนาต่างได้ว่า
เอ๊ะปมสาเหตุการสังหารครั้งนี้การกราดยิงครั้งนี้เกิดจากอะไรกันแน่
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ให้น้ำหนักไปเรื่องของปมขัดแย้งธุรกิจผิดกฎหมาย
เพราะไปตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิต

เคยถูกจับกลุ่มในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตถึงสองครั้ง
แล้วก็เคยถูกจับข้อหาวิ่งราวทรัพย์ด้วยหนึ่งครั้งค่ะครับ